คุณผู้ชมครับไปต่อกับเรื่องราวหมาหมู่นะฮะ
ผมไม่ได้พูดคำไม่สุภาพแต่เป็นหมาหมู่จริงครับ
เพราะหมาสามตัวไปรุมกัดเจ้างูเหลือม
ลุมกัดลุมขย่ำจนมันหนีไปบนเสาไฟฟ้า
ชาวบ้านสงสารแจ้งกู้ภัยมาช่วยมันหน่อย
แต่ที่มันกว่านั้นคือกู้ภัยแหมเขาพากเหมือนเชียร์มวยเลยครับ
จะพาทุกท่านมาพบกับมวยคู่เอกแห่งทศวรรษนะครับ เป็นมวยคู่เอกที่ทุกท่านไม่เคยเห็นบนโลกใบนี้แน่นอนนะครับ มีที่ไหนครับ มีที่นี่แหละครับที่สัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้นะครับที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ผมกำลังพาทุกท่านไปพบกับสังเวียนของมวยคู่นี้นะครับ
หลังรับแจ้งว่าเป็นมวยที่ถูกลุมนะครับลุมรอบกัดนะครับระหว่างสามต่อหนึ่ง สามต่อหนึ่งนะครับ ที่ได้ยินเสียง กู้ภัยนั่น น่ะ โอ้โ ห แล้วคือช่างภาพถ่ายใกล้มาก ฮะ แล้วดูสิไปซูมอยู่ตรงนั้นแหมกู้ภัย ก็ช่างภาพยังกับ มา เชียร์มวยกันเนาะ หมาหมู่ของจริง สาม ค่ะ เออ อันนี้หมาหมู่ของจริงใช่ไหมคะไม่ใช่
ไม่ใช่คำเปรียบเปลยว่าเป็นพวกกลุ่มอันธพาลแล้วไปรุมทำร้ายรุมรังแกคนที่ไม่มีทางสู้ เจ้าสามตัวนี้เขาบอกว่าไม่ยอมจะมาอยู่ในพื้นที่ฉันได้ยังไง
ขับไล่มันขึ้นไปบนยอดเสาไฟฟ้านู่นนะฮะเออคนที่ไปช่วยกู้ภัยก็พากซะเมามันทีเดียวนะฮะนะ
หนึ่งก็คืองูเหลือมนะฮะสามก็คือหมานี่นะฮะ
ก็ลุมกันอยู่จนเจ้างูต้องปีนขึ้นไปอยู่ข้างบนเลื้อยขึ้นไป
ก็เป็นปฏิบัติการช่วยสยบศึกระหว่างงูเหลือมกับเจ้าหมาสามตัวนะ
พยายามจะลุมกัดมันบริเวณหน้าบ้านพักเลขที่สี่สิบห้าทับหกอยู่ที่สัตหีบนะฮะ
ที่ชนบุรีตอนกู้ภัยไปถึงเนี่ยก็ไปเจอกับกลุ่มชาวบ้านแตกตื่น
เพราะว่าไปดูงูเหลือมเดี๋ยวมันจะเลื้อยลงไปเข้าบ้านคนมันยาวสามเมตรได้นะ
เลื้อยหนีไปอยู่บนยอดเสาไฟไปขดอยู่ความสูงของเสาไฟก็หกเมตรได้
ข้างล่างก็จะมีหมาพันธ์ไทยคู่กรณีสามตัวยืนจ้องอยู่ไม่ห่างเลย
ประมาณว่าลงมาสิลงมาสิจะกัดอะไรแบบนี้นะฮะ
เรื่องต้นกู้ภัยก็เลยให้เจ้าของหมาเนี่ยนะ ไปคุมเจ้าหมาทั้งสามตัวไว้ก่อน
จากนั้นก็ประสานรถกระเช้ามานี่กู้ภัยต้องขึ้นกระเช้าขึ้นไป
จับงูออกมาครับนี่มันจะโอ้มันเลื้อยลงมาแล้วนะฮะ
นี่ครับ คนถ่ายก็พากไปด้วยกู้ภัยคนที่จับก็จับไปด้วยครับ
นี่มันก็พยายามจะเลื้อยลงมานะฮะสุดท้ายก็ปฏิบัติการเอาเชือกไปคล้องคอมัน
นี่เกี่ยวลงมาได้สำเร็จนะครับนะฮะแล้วก็เหมือนเดิมฮะ
ใส่กระสอบแล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป นะ ตามกัน

เสียงกู้ภัยที่พากอยู่ตลอดเวลาที่ผมอ่านอยู่เนี่ยก็จะมีเสียงกู้ภัยเขาพากทับคลิปอยู่เนี่ยนะฮะ
ลองหาฟังดูได้เพราะว่าเขาเขาพากไว้ยาวมากเลย

ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเขาก็พากไปกู้ภัยก็จับคนจับก็จับคนภาคก็พากไป
นะฮะหลังจากที่จับไปแล้วนะฮะเจ้าหมาทั้งหลายที่เฝ้ารออยู่
มันก็ทำหน้าเศร้าเหงาหงอยเหมือนหมดสนุกแล้ว
นะอะไรประมาณนั้นเออเนี่ย แสบนะพวกเองอะ
ทำเป็นแสดงว่าเศร้านะฮะทั้งสามตัวนี้
นะไป ถามเจ้าของบ้านชื่อว่า คุณพนมเขาบอกว่าเขา ตกใจนะเห็นไหม ครับเห็นใบหน้า มันหรือยังตอน
ที่เห็นงูมันเลื้อยไปอยู่บนเสาไฟนะตอนแรกก็คงคิดว่ามันคงหนี
เจ้าหมาสามตัวนี่แหละนะฮะเพราะว่าจะเอาชีวิตรอด
ที่ผ่านมามีงูเข้ามาถูกหมากัดตายไปแล้วนะฮะหลายครั้งคราวนี้
ในแง่ความเชื่อนะฮะงูที่ขึ้นไปบนเสาอาจจะมา
โดนบันดาลให้โชคลาภก็ได้ก็เลยชี้ให้ดูเนี่ยฮะสี่สิบห้าทับหกแบบนี้
อาจจะมีโชคลาภในครั้งนี้หรือเปล่าก็ยังไม่ทราบนะครับ
ฝากกันครับ ไอ้เหลือมมันต้องกลัวสุดเลยเหรอ
มันถึงเลื้อยฟูดขึ้นมาอยู่บนยอดเสาไฟได้ ก็มีอาการกลัวเป็นเหมือนกันนะ

เลี้ยงหมาไว้ เพราะมันเห่าเห่าอยู่นั่นน่ะเสียงดังนะครับเห่าจนเจ้าของเนี่ยหันไปดู

งูเห่าเลื้อยผ่านหน้าไปแอบอยู่ใต้รถคันนี้ฮะ
เดี๋ยวงูเห่าหรือหมาเห่างูเห่านะฮะ
งูเห่าเสียงเป็นไงอะ งูเห่าเสียงไม่มี
ถ้าหมาเห่าเสียงยังไงปุ้ยโอ้เหมือนมาก
ทำไมเหมือนจังอะ เออ
เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ
เทศบาลตะบนหนองใหญ่รับแจ้งบอกว่าโอ้โหงูตัวเบลอเลย
มันไปซุกอยู่ใต้ท้องรถกระบะทะเบียนทะเบียน
ทะเบียนอะไรคะ พอพึ่งคอควายหนึ่งเก้าสองสองชลบุรีครับ
ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ ฮะที่จอดอยู่ในโรงรถ
นี่บ้านเลขที่หนึ่งแปดสามหมู่หนึ่งตะบนคลองพลูอำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรี
เจ้าหน้าที่ไปพบงูเห่าดำมะเมื่อมเนี่ยฮะ
มันไปขดอยู่ใต้ท้องครับเจ้าหน้าที่ก็เลยเตรียมเอาอุปกรณ์เข้ามาจับ
แต่มันจับไม่ได้นะฮะคืองูมันไปอยู่ตรงตรงเกียร์รถนะครับด้านล่างนะฮะ
คือรถมันก็เตี้ยด้วยทำงานก็ลำบากทำยังไงล่ะแม่แรงมายกสิ
พอยกรถสูงขึ้นนะครับก็สะดวกจับงูแต่ถึงถึงขั้นสะดวกนะชั่วโมงนึงครับกว่าจะจับได้
จึงสามารถจับงูนะฮะแล้วก็เอามาตรวจสอบปรากฏว่ามันเป็นงูเห่าจริงแหละครับ
คุณพี่จิตกันกริจนัทมณีอายุสิบเก้าปีนะฮะเรียกพี่เลยนะฮะ
ลูกสาวของเจ้าของบ้านเล่าบอกว่าเคราะห์ดีนะที่เลี้ยงหมานะพี่นะครับ
แล้วระหว่างคือเดินมาหน้าบ้านหมามันเห่าอะไรไม่รู้หนูก็หันไปดูนะครับ
เห็นงูเลื้อยผ่านเอาฟังน้องเขาเล่าหน่อยฮะ พอดีว่าหมาเห่าค่ะเลยเดินออกมาดูค่ะเดินมาก็จะถึงแล้วพอดีแผงไอเบียขึ้นมาพอดีค่ะ ครับผม อ๋อแล้วเขาเลื้อยมาจากทางไหนอะ น่าจะมาจากทางป่าฝั่งนู้นนะ ค่ะ หน้าบ้านนะเนาะ ครับผม แล้วเขาเลื้อยมา ขึ้นรถเลยหรือยังไง ขึ้นรถเลยค่ะพอดีก็เจอหนูแล้วเขาก็แผลเบียร์แล้วหนีขึ้นรถมาเลย วิ่งค่ะ วิ่ง หนีขึ้นรถเลยแล้วเราทำไงต่อ ฮะ วิ่งเลยเนาะ
เป็นผมก็วิ่งครับงูเห่านี่ฮะ
นี่แหละครับตอนจบเวลาจับงูมันจะเหมือนกันครับ
ถุงปุ๋ยมีตัวเลขด้วยก็ไม่ทราบเหมือนกัน โอ้โห

ตัวเลขรหัสของถุงปุ๋ยเขา
อย่างที่ว่าแหละฮะตอนนี้ธรรมชาติธรรมชาติงูเยอะมากเลย
พี่ปล่อยไม่ไกลเลยอะ ปล่อยตรงนั้น

เออ กลายเป็นชุมชนงูไปแล้วนะคะ